การวันแม่เข้ามาแล้วนะคะ ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะ บันเทิงไทยรัฐค่ะ มีสกู๊ปน่ารักน่ารักนะคะ ของคู่แม่ลูกซุปตามาเสิร์ฟหน้าจอตลอดทั้งอาทิตย์เลยล่ะค่ะสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้เลย เราเริ่มต้นกับสกู๊ปน่ารักน่ารักนะคะ คู่เขาเรียกว่าคู่แม่ลูกซุปตาคู่ไหน ค่ะอืม
ที่สียำปึกตัวติดกันตลอดเลย เปิดกันที่คู่นี้นะคุณผู้ชมคู่นางเอกสุดฮอตค่ะน้องโบเมลดาค่ะนี่กับคุณแม่ต้องนะคะวินารัตน์นั่นเองค่ะต้องบอกว่าแม่ลูกคู่นี้แกน่ารักจริงๆนะคะแล้วก็ตัวติดกันตลอดเลยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะโมเมนต์น่ารักเพียบเลยค่ะทั้งคู่อยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนกันจริเออจ้ะ ค่ะงๆค่ะด้วยความ
เรียกว่าเป็นคู่แม่ลูกที่แทบจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยนะแล้วก็ทั้งคู่ค่ะจะอยู่ในวงการมาแล้วหลายปี
แต่ว่าแม่ลูกคู่นี้ก็ยังมีเรื่องราวดีแล้วก็ดูแลกันมาอย่างดีโดยตลอดค่ะ
ล่าสุดนะหลายคนเนี่ยแซวนะว่าโอ๊ยแพนเค้กเนี่ยแทบจะเป็นฝาแฝดต่างวัยของคุณแม่แพมไปแล้ว
เพราะว่าหน้าตาแม่ลูกคู่นี้เหมือนกันอย่างกับฝาแฝดค่ะคุณผู้ชม
เออและไม่ใช่แค่หน้าตาที่สวยเหมือนกันเท่านั้นนะคะแม่ลูกคู่นี้เขายังชอบแต่งตัวเหมือนกันด้วย
ชุดไทยสวยชุดเที่ยวเก๋หรือว่านี่ชุดอยู่บ้านชิวก็มีแบบธีมน่ารักเหมือนกันนะคะ
ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยอมยิ้มตลอดเวลาเลยคุณผู้ชม
นะคะเรียกว่าน่ารักจริงนะคะอีกคู่แม่ลูกที่สนิทกันตัวติดกันตลอดเลยนะคะก็คือคู่นี้เลยค่ะ
แม่ปลากับน้องยาย่าอุรัสยาค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าไปงานอีเวนต์งานไหนนะคะที่มีน้องยาย่าต้องมีแม่ปลาตามไปด้วยนะคะ
ฉันก็ยกมือไหว้สวัสดีค่ะตลอดเลยค่ะ แล้วความน่ารักของบ้านนี้นะคะ คือแม้ว่าจะงานชุกคิวแน่นทั้งปีก็ตามนะคะ
แต่น้องยายาก็มักจะหาเวลาพาแม่ปลาไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอยู่เสมอค่ะ ทั้งไปทะเลทั้งภูเขาทั้งในประเทศนะคะ แล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะ
เรียกว่าเป็นคู่แม่ลูกที่เดินทางด้วยกันด้วยกันบ่อยมากจริงค่ะเรียกว่าทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกเลยค่ะ
ที่สำคัญนะคะก็มีภาพน่ารักนะคะแบบฉบับแม่ลูกคู่หูนักเดินทางออกมาให้เราได้กดไลค์กดแชร์กันตลอดเลยล่ะค่ะ
มียาย่าแม่ปลาไปแล้วนะคะ ก็ต้องมีคู่นี้เลยค่ะ พี่แบรี่นะคะ กับแม่แก้วนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่านุ่มณเดชน์นะคะถือเป็นดาราชายอีกคนที่สนิทกับคุณแม่มากเวอร์จริงค่ะ
มีกิจกรรมกับคุณแม่ให้เราได้เห็นตลอดเลยนะคะโดยเฉพาะงานบุญค่ะ
ณเดชน์กับแม่แก้วเนี่ยเป็นสายบุญตัวจริงนะคะในแต่ละปีเนี่ยจะมีการทำกฐินนำเงินมาสร้างโบสถ์สร้างวัด
แล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ เรียกว่าแฟนๆของณเดชน์นอกจากจะรักณเดชน์แล้วนะคะ
แม่แก้วนี่ก็ เอฟ ซี คอยซัพพอร์ตไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ
และนอกจากเรื่องของการทำบุญแล้วนะคะณเดชน์กับแม่แก้วก็มักจะมีภาพน่ารักนะคะ
แล้วก็บรรยากาศในครอบครัวกับการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ
อยู่ในบ้านมาให้เห็นกันตลอดเลยล่ะค่ะ
ปิดท้ายกันแล้วกันนะคะกับลูกชายสักคน

ก้าวจิรายุแล้วก็แม่ก้อยนี่แหละค่ะ

เพราะว่าหนุ่มก้าวเนี่ยเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กนะ
แล้วก็แม่ก้อยค่ะคอยซัพพอร์ตค่ะ

ไม่ว่าหนุ่มก้าวนะจะชอบอะไร
รักอะไรหรือสนใจงานแบบไหนนะ

เป็นแม่ลูกที่ผ่านเรื่องราวชีวิตมาไม่น้อยเลยนะคะ
เรียกว่าทั้งหนุ่มก้าวแล้วก็แม่ก้อยนะ
คอยดูแลกันแล้วก็ให้กำลังใจกันอยู่เสมอ
แม้วันนี้นี่หนุ่มก้าวนะจะโตเป็นนุ่มเต็มตัวแล้วนะ
แต่ว่าก็ไม่เคยห่างคุณแม่เลยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ตลอดเลยนะคะ